เรื่องราวของความเคลื่อนไหวนะครับของทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ
ซึ่งทีมชาติไทยตอนนี้นะครับความเคลื่อนไหวล่าสุดที่จะอุ่นเครื่องกับกาต้านะครับ

พี่ซิโก้นะครับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้สอน
ก็มีการประชุมนะครับวางแผนแท็กติกกันอีกครั้งในเกมที่ไทยจะเจอกับทางกาต้า
ที่สนามอัลซาสเตดียมนะครับในวันพรุ่งนี้เวลาห้าทุ่มตามเวลาไทยนะครับ
โดยกุญสือใหญ่ทีมชาติไทยก็บอกว่า
ในวันนี้ครับให้นักเตะศึกษาเกมของกาต้าชุดใหญ่จากเกมในรอบคันเลือกที่ผ่านมา
เช่นเกมที่กาต้าเปิดบ้านชนะฮ่องกง สองศูนย์ ชนะจีน สองศู
ซึ่งจะเห็นว่ากาต้ามีแท็กติกที่หลากหลายแล้วก็กำชับให้นักเตะเล่นอย่างละเอียดในทุกขั้นตอน
เพราะนี่คือการเจอกับทีมที่แข็งแกร่งมากขึ้นครับ
ครับวันนี้ให้ดูเกมกาต้านะครับเราอุ่นกาต้า
แล้วก็วันต่อไปเดี๋ยวจะให้ดูซาอุกับ ญี่ปุ่น
เพราะว่าเราต้องการทบทวนแท็กติกวิธีการ
น้องสองวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะปรับตัวได้ดี
แต่เราจะเน้นในเรื่องแท็กติกมากขึ้นเพราะอะไร
เพราะว่าเราเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยต้องละเอียด
จะไม่เหมือนเล่นในอาเซียนนะครับก็คือสบายไม่ได้
ฉะนั้นทุกเม็ดจะต้องละเอียดเก้าสิบนาที
เราต้องการว่าวันนี้เราทำงานกันอย่างหนักนะ

ทีมไทยจะสวมชุดน้ำเงินค่ะที่กาต้าสวมสีขาว
ทั้งสองทีมเปลี่ยนผู้เล่นได้หกคน
และไม่อนุญาตให้มีการบันทึกภาพวีดีโอครับ